มาดูเรื่องนี้นะคะเป็นข่าวเศร้ารับวันแม่
ที่ฉันอ่านแล้วก็รู้สึกสะเทือนสะท้อนใจนะคะ
ลูกชายคนหนึ่งวัยสามสิบสี่ปีแม่วัยหกสิบสามนะคะ
แม่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นโรคประจำตัวที่จังหวัดขอนแก่น
แต่ว่าพื้นเพเดิมเขาเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ลูกชายก็คิดว่าอยากให้แม่ไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดในช่วงวันแม่นะคะ
คิดดีแบบนี้แต่ว่าไปไม่ถึงบ้านเกิดค่ะ
ไปไม่ถึงภูมิลำเนานะคะแม่เสียชีวิตระหว่างทางคุณ
กลายเป็นเรื่องเศร้ารับวันแม่เลยค่ะ
ระหว่างทางที่ว่าก็คือบริเวณถนนสายบ้านไผ่บรบือนะคะ
ทางเข้าหมู่บ้านน้องไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
ตำรวจสพบ้านไผ่พร้อมกับทีมกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นี่คุณดูนะรถซาเล้งคันนี้ค่ะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างซูซูกิสีน้ำเงินค่ะ
จอดอยู่ข้างถนนแบบนี้บนรถเนี่ยพบศพคุณแม่ก็คือชื่อว่านางตุ๊วงศิลาอายุหกสิบสามปี
แล้วลูกชายก็คือนายอาทิตย์กุลวงอายุสามสิบสี่ปีค่ะยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
คุณอาทิตย์ลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับแม่เนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ในจังหวัดมหาสารคามไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง
ส่วนใหญ่ค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่นหาเช้ากินค่ำ
บางวันไม่ถึงค่ำด้วยหาเช้ากินเช้าด้วยซ้ำนะคะ
สัปดาห์ก่อนแม่เป็นไข้ล้มป่วยก็พาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่น
แต่พอใกล้จะถึงวันแม่คุณอาทิตย์บอกว่าอยากพาแม่กลับบ้าน
มารักษาต่อที่บ้านเกิดก็คือมหาสารคาม
ตัดสินใจขับรถซาเล้งจากอำเภอกุฎรังมหาสารคาม
ไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาลพลที่ขอนแก่น

พอขับมาถึงที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนะคะ
แม่คุณอาทิตย์บอกว่าหิวข้าวแล้วตอนนั้นเอง
น้ำมันรถก็ด้านมาหมดพอดีทีนี้คุณอาทิตย์มีเงินอยู่หยิบมือ
จะทำยังไงถ้าเกิดซื้อข้าวให้แม่ก็ไม่มีเติมน้ำมันรถ
รถก็แล่นต่อไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเอาตังค์ที่มีอยู่เนี่ย
เติมน้ำมันรถแม่ก็อดข้าวแต่คุณอาทิตย์ลูกชายยอดกระตันอยู่
ตัดสินใจ เอาตังค์ที่เหลือ กำมือสุดท้ายเนี่ยคุณ
เดินไปหาซื้อข้าวให้แม่นะคะแล้วก็ปล่อยให้แม่เนี่ยรออยู่ในรถซาเล้งคันนี้ค่ะ
เดินไปซื้อข้าวกลับมาพอกลับมาอีกทีก็พบว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตกใจก็เลยร้องเรียกให้ชาวบ้านแล้วก็ให้ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือแบบนี้ทีนี้ตำรวจว่าไง
ตำรวจคิดว่าคุณแม่ของคุณอาทิตย์เนี่ย น่าจะเสียชีวิต
จากโรคประจำตัวกำเริบนะคะแต่สิ่งที่สะเทือนใจต่อก็คือ
คุณอาทิตย์คุณดูนะนั่งหน้าเศร้าแบบนั้นนะคะก็ต้องสูญเสียแม่นะคะ
แต่ตอนนี้ติดคือไม่มีเงินค่าน้ำมันรถ ไปเติมน้ำมันไม่มีค่ะ
ทีมกู้ภัยพุทธยานสมาคมใจดีมาก
อาสานำศพคุณแม่ไปส่งให้ที่บ้านเกิด
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งด้วย

หนึ่งเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
อีกมุมหนึ่งเราเห็นนะคะว่าคนไทยจริงเป็นคนมีน้ำใจ
ไม่ทิ้งกันยามทุกข์ยากแบบนี้ค่ะ